อีกคนนึงคุณผู้ชมงานเดียวกันหนุ่มหมากปริน

หมากปรินอันนี้ห้ามยกขาอีกไหมคะหรือว่าไง

ยกแขนให้กับความรักของเขานะคะ
หมากคิมคุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะคะงานเปิดตัวหนัง
คิมเอาหอบดอกไม้ไปให้
แล้วนางก็โพสต์บอกว่าเนี่ยยอมดูหนังในรอบสิบปีเลยหนังผี
เขาเป็นคนกลัวผี ใช่เนี่ยนางโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ชมแฟนตัวเองว่าแน่ใจว่าหนังผีนึกว่าหนังรักโรแมนติก
และอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมสไลด์ไปดู ไอ จี Story คุณหมากเขาลงอย่าง presentation งานแต่ง

ขาวดงขาวดำเป็นภาพเก่าๆรวบรวมมาเลยนะคะ แต่งจริงไม่ติงนังหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
อันนี้เหรอ นั่นแน่ เออยังไม่ใช่ บอกว่าบอกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ครับ มันคือรูปที่เราได้ถ่ายกันวันที่วันครบรอบเราตอนนั้น
แล้วก็เป็นตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้ก็เป็นเป็นภาพฟิล์มที่เราตั้งใจถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อมันต้องมีเพื่อสักอย่างหนึ่งแหละ ก็เก็บไว้ก่อน
Coming soon ก็อาจจะ soon ก็ได้ ครับผม ขออุบไว้ก่อนครับ อาจจะใช้รูปนี้หรืออาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
เตรียมเลยนะคะเตรียมไปงานแต่งหมากคิมนะคะ
จ้าปาดน้ำตาไปนะจ๊ะแม่ น่ารักเนาะ เอามาดูต่อกัน